ความคืบหน้ากรณีที่มีคนร้ายเป็นผู้ชายแปดคน
บุกเข้าไปทำร้ายเชฟโรงแรมชื่อดังจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ค่ะตำรวจบอกว่าล่าสุดจับได้แล้วนะคะหกคน
ซึ่งก็ยอมรับสารภาพแล้วค่ะว่าที่ทำไปเพราะว่าหึงหวงอดีตแฟนสาวค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าบ้านเช่า

ขณะที่เชฟประจำโรงแรมระดับห้าดาวแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น

ถูกกลุ่มชายชะกันแปดคน
บุกเข้าไปภายในบ้านแล้วก็ใช้มีดฟันบาดเจ็บสาหัส

ซึ่งเป็นอดีตคนรักของหนึ่งในแปดของผู้ต้องหาค่ะ
ก่อนที่จะหลบหนีออกไปอย่างใจเย็น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา

หลังเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่สืบสวนหากลุ่มคนร้าย
พบว่าเป็นกลุ่มเงินกู้นอกระบบอาศัยที่บ้านน้องขาม
หมู่สิบห้าตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
ส่วนสาเหตุการบุกทำร้ายเชฟครั้งนี้นะคะเกิดจากนายพินิษฐ์ชิดนอก
ซึ่งทำหน้าที่เก็บเงินกู้นอกระบบให้กับนายทุน
หึงหวงอดีตแฟนสาวที่เลิกรากันไป
แล้วก็หันไปคบกับเชฟคนดังกล่าว
ก็เลยพาพวกไปรุมทำร้ายถึงห้องพัก
พันธุ์ตำรวจโทนรวัตรคำพิโลรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นบอกว่า
ล่าสุดตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาในคลิปตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นได้แล้วสี่คน
ประกอบไปด้วยนายพินิษฐชิดนอกอายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวชายภูมิ
นายธนากรกลิ่นจันทร์อายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวพิษณุโลก
นายสอนนารินบันเทพอายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวชายภูมิ
และนายธนโชธแบบเหมือนอายุ สามสิบสาม ปีชาวขอนแก่นค่ะ

ข้อหาร่วมกันบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและมีอาวุธมีด
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส

นอกจากนี้นะคะยังได้มีการเชิญเพื่อนของผู้ต้องหา

นั่นก็คือนายจตุพรดีทิพย์อายุ สามสิบ ปี
นายวิรัติคำบุตรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวชัยนาธ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมปรากฏว่า
ทั้งคู่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาเดียวกันนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป